คุณผู้ชมฮะมาดูอุบัติเหตุนี้ก่อนที่นครปฐมนะฮะ
แต่รถกระบะคันนี้คนขับขับหลบหนี
ท้ายที่สุดแหกโค้งล้อหลุดตกลงไปในคลอง

นี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องมากู้ซากรถขึ้นมา
เพื่อที่จะกู้ร่างของคนขึ้นมาด้วยนะครับ
ตำรวจสพสามพรานจังหวัดนครปฐมรับแจ้งอุบัติเหตุครับ
มีผู้เสียชีวิตติดคารถกระบะที่ตกลงไปในคลองนะฮะ
ตรงข้างสะพานคลองท่านาหมู่เจ็ดอำเภอสามพรานครับ
ก็ประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่มูลที่กู้ภัยพรานพิทักษ
แล้วก็ชุดนักประดาน้ำเข้าตรวจสอบนะฮะ
ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนสายคลองใหม่บางประแดง
ประดาน้ำดำลงไปใต้น้ำคุณ
คลองกว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก สี่ เมตร
จมอยู่ใต้น้ำจากนั้นก็ต้องใช้รถยกยศเครนดึงขึ้นมาคุณ
ดึงขึ้นมาครับตรวจสอบภายในนะฮะ
ตอนแรกไม่พบคนขับรถนะ นะฮะ แล้วนำรถเคนยกรถกระบะขึ้นมาจากน้ำ
ต่อมานักประดาน้ำเนี่ยต้องลงน้ำไปใหม่ไปอะไรฮะ

ใช่ฮะงมค้นหาคนขับนะฮะ
จนกระทั่งพบร่างของนายกฤษณะวงนครอายุ สี่สิบแปด ปี

ตำรวจสอบสวนทราบว่านายกฤษณะขับรถกระบะมาจากบ้านบางประแดง
่งหน้าที่ตำบลคลองใหม่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ๒กิโลเมตร
ระหว่างทางเกิดเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
ที่มีนายสุภกฤษวงชาญขี่มา
ทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่านายกฤษณะขับรถกระบะหลบหนีแล้วก็มาเสียหลัก
ชนขอบกั้นทางโค้งของถนนรถกระบะเนี่ยล้อหลุด
มีสภาพที่ล้อติดอยู่ตรงทางโค้งนี่เลยนะฮะ
ล้อหลุดจากนั้นเสียหลักต่อนะฮะวิ่งตกลงไปในคลอง

ขณะที่ลูกชายของคนขับรถกระบะบอกว่า
พ่อทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องจักรอุตสาหกรรม

ช่วงเช้าวันเกิดเหตุไปซ่อมงานที่จังหวัดกาญจนบุรี
ระหว่างทางแวะมาหาเพื่อนที่นครปฐม
และกำลังจะขับกลับบ้านที่อำเภอนครชัยศรี
แต่ไม่คิดว่าจะมาประสบอุบัติเหตุ

นะฮะ ผมก็เลยโทรไปหาแม่ว่าพ่อกลับบ้านยัง
แม่ก็บอกว่าบอกว่าจะกลับแล้วอยู่จะถึงหน้าประสิทธิ์แล้วคราวนี้ก็ไป
แล้วผมก็ไปหาที่บ้านไม่เจอ

จุดแรกที่บ้านเพื่อนเขาจุดที่เขาเคยไปทำ

แต่มาเจอที่นี่ก่อน มาเจอเหตุผมก็เลยลงมาดูอ้าวมันรถผม นี่ฮะเบื้องต้น

ปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ